นี้แหมจะต้องบอกว่ามันยังงงยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
คือสร้างเสียงฮือฮาในโลกออนไลน์มากเลย
เมื่อจู่นี่นักแสดงสาวดีกรีด็อกเตอร์คุณจ๋าณฐาวีรนุชเนี่ยนะ
เขามีการแบบโพสต์โปรไฟล์บอกรายละเอียดส่วนตัวกับเพจหาคู่
ที่รับหน้าที่ส่งต่อคนโสดเนี่ยมีโปรไฟล์มีภาพประกอบนะคะเป็น
เขาเรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบเพจแม่สื่อแม่ชักอะไรอย่างนี้

ใช่แล้วนะคะเขาบอกรายละเอียดไว้คร่าวแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
เขาบอกว่าจ๋าเป็นนักแสดงสาวช่างฝันอารมณ์ดีขี้เล่น
จ๋าเป็นคนตลกร่าเริงแต่ก็มีมุมนิ่งมีโลกส่วนตัวเหมือนกัน
จ๋าเป็นคนรักครอบครัวมากขยันอดทนมีความรับผิดชอบ
และจริงจังกับการทำงานเสมอ
จ๋ามีความฝันว่าเธออยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคม
พัฒนาประเทศให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อกจากนี้นะคะยังเป็นสาวรักสุขภาพ
ชอบออกกำลังกายและดูแลตัวเองอยู่เสมอ

เธอได้ทำเพจท่องเที่ยวเป็นของตัวเองด้วย
เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะ ใช่ค่ะ
สำหรับสเปคหนุ่มคือผู้ชายอบอุ่น
มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน
รักที่จะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เสมอ
ถ้าเป็นนุ่มชอบเล่นกีฬาเหมือนจ๋าด้วยจะดีมาก
อันนี้คือข้อความทั้งหมดที่จ๋าโพสต์ลงไปในเพจนะคุณ
จ๋าบอกว่าที่เธอโสดจนถึงทุกวันนี้
เพราะว่ามีแต่คนคิดว่าเธอไม่โสด

เพราะด้วยอาชีพที่เป็นดารานักแสดงนั่นเองนะคะ

แล้วกระแสเซ็ตภาพแล้วก็ข้อมูลของเธอเนี่ยฮอตสุดเลย
เพราะว่ามีคนมากดไลค์กดแชร์เป็นจำนวนมาก
ถึงขนาดที่เนี่ยจ๋าเข้ามาขอบคุณการต้อนรับที่แสนอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ
โปรไฟล์มาเต็มขนาดนี้คุณ
ว่านุ่มหรือว่าสมาชิกในเพจเนี่ยเขาว่ายังไงกันบ้าง

คือดิฉันก็ตื่นเต้นดิฉันว่าคุณจ๋าน่าจะตื่นเต้นกว่าเรา

คอมเมนต์เขาบอกว่าใจกล้าบอกว่าถ้ากล้ามาลงเพจพวกเขาก็กล้าจีบ
แต่ไม่รู้ว่าแค่คุยจะมีโอกาสไหม

คืออย่างที่จ๋าพูดก็ถูกเหมือนกันนะคะ
คอมเมนต์บอกว่าก็ขอทำหน้าที่เป็นแม่สื่อต่อแนะนำคนรู้จักให้ก็มีเหมือนกัน
บางคนก็เข้ามาชื่นชมที่สาวจ๋าเนี่ยสวยเก่งลุยไม่อ่อนแอ
เชื่อว่าใครที่ได้เป็นแฟนคงจะโชคดีมากนะคะ

ว่าจีบคนธรรมดายังจีบไม่ติดเลย

แอดเฟซบุ๊กยังไม่รู้เลยว่าจะรับหรือเปล่า

คืองานนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่จ๋าเนี่ยไปโพสต์ในเพจเนี่ยนะมันเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยต้องการหาคู่จริง
หรือว่าเธอคิดว่าแบบเออลองดูสนุกขำกัน
หรือว่ายังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะคะต้องรอให้คุณจ๋ามาตอบ
ใช่นี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ถ้าเกิดว่าเธอเป็นคนลง

ใช่คือจริงเอาจริงนะความสวยก็เป็นเหตุบางคนเนี่ยเห็นว่าเขาสวยเห็นว่าเขาแบบมีหน้าที่การงานแบบนี้
กล้าจีบอย่างนี้เปล่า
อันนี้เป็นกับผู้หญิงที่สวยเกือบทุกคนนะ
ไม่ต้องหาผงหาเพจหรอกขายเลยตรงนี้